ดูอีกเรื่องหนึ่งตามกันต่อสำหรับกรณีของน้องไทเกอร์
เด็กชายวัยสามขวบที่หายไปจากบ้านพร้อมกับคุณแม่
หายไปสี่วันสุดท้ายก็เจอว่าเป็นศพ
แล้วก็แม่ก็ยังคงให้การวกวนเหมือนมีอาการจิตหลอนนะคะ
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพภาชีก็ได้คุมตัวแม่ของน้องไทเกอร์
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้พาตัวไปชี้จุดเกิดเหตุทั้งหมด เก้า จุดด้วยกันในฐานะพยาน
ตามคำให้การของผู้ที่เป็นแม่นี่แหละ

คือแม่เนี่ยบอกว่าเธอจะพาลูกขึ้นรถไฟกลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์
จากนั้นก็ไปลงรถไฟที่สถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็พาลูกเดินไปตามทางรถไฟ

แล้วก็พลัดหลงกับลูกในป่าตลอดทั้งคืน
จากนั้นเธอก็เดินโซซัดโซเซออกมาจากป่ากก
ข้ามไปยังร้านค้าริมฝั่งถนนเพื่อจะซื้อเบียร์มาดื่ม
ไปเจอคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง

คือหลายคนที่ฟังคำให้การของแม่ก็รู้สึกว่า
มันแปลกมันไม่สมเหตุสมผล

ตำรวจก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะของน้องไทเกอร์
แล้วก็รองเท้าแตะของผู้เป็นแม่
ที่ไปเจออยู่บริเวณป่ากกข้างทางรถไฟ
ทีนี้หลักฐานสำคัญก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ในนั้นเนี่ยบันทึกภาพแม่เด็กเนี่ยจูงมือลูกชายไป
ซึ่งนี่เป็นหลักฐานที่ทำให้ตำรวจเจอศพของน้องไทเกอร์ด้วยนะคะ
แล้วก็ตัดสินใจขอสารออกหมายจับผู้เป็นแม่สองข้อหาด้วยกัน

เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
คือจากภาพในกล้องวงจรปิดแล้วก็จากการสอบสวน
เขาก็มองว่าเป็นการกระทำโดยประมาทของคนที่เป็นแม่
มีการฉุดกระชากลูกให้เดินตามให้ทำตาม
ประกอบกับผลชนสูตรศพน้องไทเกอร์ที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกว่าเกิดจากการขาดอากาศหายใจ

และร่างกายก็มีบาดแผลจากการที่ผู้เป็นแม่
กิ่งไม้ตีน้องไทเกอร์ด้วย
สารก็เลยอนุมัติหมายจับออกมา
ครับคือเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้น
ตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมนะฮะ
วันนั้นเนี่ย ผู้หญิงคนนี้นะฮะที่เป็นแม่ของน้องไทเกอร์
วัยสามขวบเนี่ยแม่เขาอายุ๓๔
พาน้องไทเกอร์ออกจากบ้านที่ย่านปากเกร็ดนนทบุรี

ตอนนั้นพ่อก็ไม่รู้ว่า
ภรรยาเนี่ยพาลูกไปไหนนะครับ

จนกระทั่งแม่ของน้องไทเกอร์
กลับมาที่บ้านที่ปากเกร็ดนนทบุรี
คือกลับมาเนี่ยก็พูดจาวกไปวนมาไม่ค่อยรู้เรื่อง

คือเขาบอกว่าพอพูดถึงลูกเนี่ยจะพูดไม่รู้เรื่อง
แล้วก็กลับมาตามหาลูกว่ามีใครเห็นลูกชายบ้าง
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนพาลูกชายออกจากบ้านไป

ขึ้นรถไฟจะไปสุรินทร์
แต่ไปลงที่ภาชีอายุทยา

ตามจุดต่างที่เขาจับภาพเอาไว้ได้
ปรากฏว่าวันที่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมา
คือผ่านไปสี่วันหลังจากที่แม่พาน้องไทเกอร์ออกจากบ้าน
มีคนไปพบศพน้องไทเกอร์
อยู่ที่บริเวณแถวนาแถวสถานีรถไฟภาชี
เป็นป่ากกเป็นป่ากกป่าย่าแล้วก็มีน้ำมีอะไรพวกนี้
มีหลักถงหลักฐานอะไรต่างนานาเยอะแยะ
ซึ่งสรุปแล้วเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก
ก็คือแม่นั่นแหละที่ทำให้ลูกเนี่ยตาย

รายละเอียดตรงนี้มันยังไม่ชัด
แต่เอาเป็นว่าจากการสอบสวนเนี่ย
ตัวแม่เนี่ยเขายอมรับว่าเขาอยู่กับลูก

เขาบอกว่าคงเป็นเพราะเธอเองที่ทำให้ลูกตาย

เขาบอกว่าคงเป็นจังหวะที่จูงมือลูกชาย

แล้วไม่ทันเห็นว่าลูกจมน้ำ

แต่ไม่ทันสังเกตว่าลูกจมน้ำ
หันกลับมาอีกทีเห็นลูกเนี่ยร่างกายปวกเปียก
ก็เลยอุ้มลูกขึ้นมาแล้วก็เดินลุยต่อไป
จนถึงจุดที่ตำรวจไปพบศพลูก

รุ่งเช้าบอกว่าหาลูกชายไม่เจอแล้ว

คงจะกลิ้งตกลงไปในจุดที่พบศพ

แล้วก็ได้คัดค้านการประกันตัวด้วย

แต่ในคำให้การเนี่ยมันมีความไม่แน่นอน

ไอ้ที่บอกว่ารุ่งเช้าตื่นมาแล้วหาลูกไม่เจอเนี่ย
มันก็มีพยานแวดล้อมต่างที่เขาบอกว่า
ก็เห็นผู้หญิงคนนี้ก็เดินมาแล้วก็จะไปซื้อเบียร์บ้าง

จะ หาตัวรถไฟที่จะกลับบ้านที่นนทบุรีบ้างอะไรอย่างนี้นะ
ซึ่งตอนนั้นเท่ากับว่าเธอไม่ได้อยู่กับลูกแล้ว

แต่ก็มีคนที่บอกนะรวมทั้งครอบครัวก็บอกว่า
แม่ของน้องไทเกอร์เนี่ยติดเหล้าอย่างหนัก
คือ คือติดเหล้าหนักมาก
จนแบบโอ้โหบางครั้งเนี่ยสติสตางค์นี้คือแบบทำอะไรไปโดยไม่รู้ตัว
คือต้องกินทุกวันนะคะไม่กินไม่ได้เลย
เราก็เลยไม่รู้ว่าในช่วงเวลาที่
เขาพาน้องไทเกอร์ลงรถไฟที่สถานีภาชีเนี่ยที่ยุธยา
แล้วก็อยู่กับลูกพาลูกเข้าป่ากก
บอกว่าลูกปวดท้องปวดอุจจาระถ่ายอุจจาระ
ต้องไปถอดกางเกงทิ้งพาไปนั่งเล่นอะไร
เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องไทเกอร์ ค่ะ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลองเดินทางไปตรวจสอบตามพื้นที่จุดต่าง
ที่แม่ของเด็กให้การไว้กับตำรวจนะครับ
ไปเจอคนที่เห็นแม่เด็กเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคม

ใช่แล้วก็ไปลงที่สถานีภาชี

คือมีคนที่พบเห็นแม่เด็กนะขณะที่แม่เด็ก
กำลังนำอุจจาระของลูกชายเนี่ยไปทิ้ง
เพราะลูกว่าลูกเนี่ยถ่ายรถกางเกง

ใกล้กับป้อมจุดตรวจของตำรวจสพพาชี

โดยเขาบอกว่าเขาก็ได้พูดคุยกับ

ม

คือเขามานั่งยังไง นั่ง

ชี้นี่เดี๋ยวเอากางเกงเด็กของลูกนะ

เช็ดเสร็จปุ๊บแกเอามานั่งนี่สักพัก
ผมเลยบอกว่ามาขี้ที่นี่นะ

เขาก็พาลูกกับแม่ไปนู่นเลยไปข้างหลังเลย

ค่ะตอนที่เขามานั่งค่ะคุณพี่
คือท่าทางเขามีการทะเลาะกับลูกหรือ
มีเลยเงียบปิ๊บเฉยอย่างเดียวเลย

ลูกก็ไม่ไม่พูดอะไรเลย

ใช่ครับปวดท้องเดี๋ยวก็มานั่งนี่

ผมก็บอกว่าบอกว่าอย่าขี้ที่นี่นะ
แต่ตำรวจเขาว่าเอาเขาก็เช็ดเสร็จปุ๊บก็ทิ้งเลย
แล้วก็มานั่งนี่ไปหนีไปเลย

มันก็มีมั่งอะมีมี
มีผู้ที่เขาเห็นเหตุการณ์อีกคนนึงนะครับ
เป็นคุณป้าเจ้าของร้านค้า
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางออกซอยโคกระถิ่นนะฮะ
ซึ่งเป็นเส้นทางที่แม่เด็กเนี่ย
เดินโซซัดโซเซออกมาจากทางป่ากก

แต่ว่าป้าบอกว่าวันนั้นป้าไม่ได้ขายให้
เพราะว่าแม่เด็กไม่มีเงินจ่าย
แต่คุณป้าบอกว่าก็คุ้นหน้านะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้

ก็เคยมาเนี่ยแล้วก็แวะมาซื้อเบียร์ที่ร้านนี่แหละ
เคยเห็นครั้งนึงนานแล้ว
ปีกว่าแล้วปีกว่าเนี่ย

เขาก็มาถึงเขาก็สั่งเบียร์กินเนี่ย

ก็บอกว่างั้นก็กินไม่ได้หรอก
แล้วเขาก็นั่งสักพักแล้วเขาก็เดินไป

นานมาแล้วนานแล้วครั้งนั้นน่ะนานแล้ว

แต่ผมเขาก็อยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้

ก็นักข่าวเราก็ถามคุณป้าไงว่า
เอ๊ะแหมแต่ป้าตั้งปีก่อนเนี่ยจำได้เหรอ

เพราะว่าลูกค้าที่มาที่ร้านก็ไม่ได้มากมายอะไร

ลูกค้าขาจรขาแปลกหน้าเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คน

ทีนี้ถ้าดูโทษตามกฎหมายของทั้งสองข้อหาที่แม่เด็กโดนแจ้งไปเนี่ยนะคะ
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย

จำคุกไม่เกินสิบปีแล้วก็ปรับไม่เกินสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
โทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
คาดว่าไม่เกินสองเดือนนี่แหละค่ะจะได้ทราบผลอย่างละเอียด
นี่คือเรื่องของคดีอาญานะส่วนเรื่องของสภาพจิตใจการตรวจสอบอะไรพวกนี้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าทางพ่อของน้องไทเกอร์เนี่ยบอกว่า เสร็จเรื่องเสร็จราวแล้ว
จะเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็คงไม่อยู่กับแม่ของน้องไทเกอร์แล้วล่ะ
ไม่กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว คงต้องแยกกันอยู่แล้วนะครับ
ส่วนศพของน้องไทเกอร์จะชาปนกิจศพพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านพักของคุณพ่อของน้องไทเกอร์นะฮะ
เด็กชายวัยสามขวบที่หายไปกับแม่แท้แล้วก็ที่สุดแล้วก็
ถูกพบกลายเป็นศพอยู่ที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
พ่อนี่ก็ยังอิดโรยนะแล้วก็บอกเพียงสั้นเรื่องการประกันตัวภรรยา
บอกว่าคงไม่ได้ประกันตัวเพราะว่าไม่มีเงิน
ทุกวันก็ทำมาหากินแบบหาเช้ากินค่ำอยู่แล้วอ่า
ภรรยามาทำกับลูกแบบนี้ด้วยก็คงจะไม่ประกันตัวไปใหญ่
คงปล่อยให้เป็นการดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป
ส่วนจะต้องไปรักษาอาการทางจิตทางการติดล่งติดเหล้าอะไรก็ ก็ว่ากันไป
แล้วแต่ญาติทางฝั่งภรรยาที่จะดูแลกัน
แต่สำหรับตัวเขาเนี่ยตอนนี้พูดตรงว่าทำใจไม่ได้
ยังยากที่จะทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตายแล้วว่ายากจะเอาเงินที่ไหนไปประกันพี่ก็ทำงานที่เอาที่ไหนไปพี่ก็ให้ปล่อยเรื่องตามกฎหมายเขานะขนาดเขาทำลูกอย่างนี้ก็ดูจะมีน้ำหน้าจะไปประ
กันเขาเหรอ แล้วถ้าสมมติว่าเขากลับมาอีกพี่ยังจะอยู่ด้วยกันไหม ก็คงจะไม่นะ ก็คือจะให้ญาติทางเขาน่ะแต่ก็จะคุยอธิบายเขาฟังให้เขาไปรักษา
ห่วงทิพย์มั่งเป็นยังไงก็ให้เข้ามาดูสักนิดก็ยังดี
มันคิดแต่เรื่องเหตุการณ์อะไรอย่างนี้เนอะ
มันทำใจไม่ได้นะ นี่ก็ตื่นเช้ามืดมาก็จะจัด
เรื่องของลูกอะไรบางทีจะใช้อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะ พอจะอยู่พักผ่อนก็ญาติทางนี้ก็มา
ก็ต้องไปรับอะไรก็ไม่เคยมา ก็เครียด เครียดพักผ่อน
เขาก็เห็นว่าโอ้โหบอกให้กินข้าวปลาไม่ต้องอะไรมากเลยคือมัน
นอนแล้วก็นอนไม่หลับอะถ้ามันไม่ถึงแบบหนักขนาดนี้อาจจะเออ
มาอยู่ด้วยกันได้คือ มันจะคิดถึงว่ามันจะฆ่าลูกขนาดนี้เหรอ
แม่ ถ้าคดีเขาลงมาอย่างนี้เพราะฆ่าลูกจริงมันทำใจได้
แม่ทำไมเป็นคนโหดร้ายขนาดลูกตัวเอง
ขณะที่ชาวบ้านนะฮะหลายคนในระแวกเนี่ยบอกว่าก็แม่ของน้อง
เกอร์นี่ก็เคยเจอเจอกันอยู่แหละตามปกติก็เป็นคนอัธยาศัยดี
แต่ว่ากินเหล้าเก่งค่ะคือบางคนเนี่ยบอกว่ากินถึงขั้นที่
ต้องกินทุกวันชาวบ้านบอกว่าก็พยายามเตือนกันแล้ว
แต่ก็ไม่เลิกนะพอรู้ข่าวน้องไทเกอร์ก็ตกใจมากนะครับ
อ่าบางคนนี่บอกว่าวันที่แม่ของน้องไทเกอร์กลับมาเนี่ย
หลังจากหายไปสี่วันที่น้องไทเกอร์หายไปกับแม่แล้วกลับมาเนี่ย
ยังมาถามเพื่อนบ้านว่าเห็นลูกชายไหมเนี่ย พูดจาก็รู้เรื่องบ้าง
ไม่รู้เรื่องบ้าง ถ้าใครพูดถึงเรื่องของลูกชายของน้องไทเกอร์นี่จะแบบ ค่ะ
โอ้โหจะเหมือนกับ ประสาทหลอนสติ แตกไปเลยนะ หลอนอืม
แต่บางคนก็บอกว่ายอมรับไม่ได้กับการกระทำของแม่ของน้องไทเกอร์
คือถ้าพ้นท่งพ้นโทษพ้นคดีหรือว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่
ถ้ากลับมาอยู่ในซอยร่วมกันอีกเนี่ยบางคนบอกไม่ยินดี

เขาเป็นคนคุยเก่งนะอัธยาศัยดี
เวลาพี่มาเสาร์อาทิตย์เขาจะเข้ามาคุยเอาลูกมาเล่น

มีอาการมึนเมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขากินเหล้าเขาเป็นคนกินเหล้า
แล้วก็ช่วงหลังติดหนัก
พี่ก็บอกอยู่ว่ากินเหล้าเยอะแล้วนะ

ตอนเช้าที่พี่ทราบข่าวเนี่ยพี่ช็อกเลย

พี่ยังคุยกับเด็กคุยกับแม่เด็กอยู่เลย
แล้วพอเห็นข่าวเนี่ยแบบช็อกร้องไห้เลยอะ
โทรไปหาแฟนแฟนก็ทำงานที่สภา
ก็ช็อกเหมือนกันช็อกเหมือนกัน

เดี๋ยวต้องดูข่าวนะว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุพี่ยังนอนรอแฟนอยู่เลย
ก่อนที่เขาจะออกจากบ้านไปพี่ไม่รู้ว่าเขาออกจากบ้าน
ที่ได้ยินหลังบ้านว่าเขาเล่นอยู่กับลูกเขา
น้ำอยู่หลังบ้าน แล้วพอหลังจากนั้นอะ
เห็นเขาว่าเก็บเสื้อผ้าออกไป คือคืนนั้นอะ
คืนสุดท้ายเลยที่เห็นอืมคือพี่เห็นคืนสุดท้ายพอดี
คืนสุดท้ายที่ได้ยินเสียงเขาอะอืม
ที่เขาเอาลูกออกจากบ้านนั่นแหละแค่นั้นเอง
ปกติแฟนพี่เขามีพฤติกรรมแบบจะตบตีทำร้ายอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่ไม่พี่รู้จักพี่มีมาตั้งนานแล้ว
รู้จักมาตั้งนานไม่มีไม่มีเขาเหมือนเขากินเหล้าเหล้าเยอะ
แล้วเหมือนเหมือนหลอนหรือเปล่าพี่ยังไม่แน่ใจเลยอะ
ว่า เพราะฤทธิ์เหล้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ
ก็โมโหนะบางทีก็สงสารถ้าเขาไม่กินเหล้าเขาก็ดี อืม
เขาก็ดีเวลาไม่กินเหล้าอะไรก็ดี
บางทีเราก็สงสารเขาทำไปแล้วเขาก็รับกรรมตรงนั้นกันแล้ว
กันซื้อเหล้าซื้ออะไรก็เล่นอยู่เนี่ยเด็กก็มาเล่นเนี่ยก็
มาอยู่นี่กันเนี่ยแบบก็ไม่ได้ทำงานทำอะไรไง
มีหน้าที่เลี้ยงลูก อืม เออสามีก็ทำงานคนเดียว อืม
กลับมาเห็นอยู่เขาเดินมานี่ แต่ไม่มีลูกไม่มีเขาเดินมาร้านค้า
เขาบอกว่ามาตามหาลูกเขาไอ้เกอร์ไอ้เกอร์อยู่ไหนล่ะ
เขาบอกเขาไม่ได้เอาไปแต่ว่าสภาพเขามันเหมือนคนบ้าค่ะอืม
สภาพเหมือนคนบ้ามากเลย ตอนนั้นใช่ไหมคะ อ่ากระเซอะกระเซิงประมาณสองทุ่มนะ
เลอะกระเซิงเนื้อตัวเนี่ยโอ้โหมีแต่แผลหมดเลย ตอนนั้นเมามากไหมคะ?
ตอนนั้นไม่ได้ไม่เมาแล้วนะ ไม่เมาด้วยเหรอ ไม่เมาแล้ว เออไม่เมาเขาคงไม่มี
ตังค์ซื้อแล้วแหละกระเซอะกระเซิงผมเผ่าเหมือนคนบ้า แต่ไม่เมาแล้ว
ไม่เมาไม่เมา ถามอะไรก็รู้เรื่อง แต่แค่ไม่รู้ว่าลูกอยู่ไหน
ไม่รู้ถามอะไรก็ไม่ค่อยรู้บางทีเขาก็พูดเบอร์
ไปถามอีกอย่างก็พูดไปอีกอย่างหนึ่งเหมือนเหมือนกับหลอนอะไรอย่างนี้ แต่เขาไม่เคยเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
เขาไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ เขาไม่เคยเป็นอย่างนี้ สำหรับงานศพของน้องไทเกอร์
มีขึ้นที่วัดสลักเหนือตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนทบุรีนะครับ
ก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพสองคืนนะครับก็คือเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะฮะ
แล้วก็คืนวันนี้อีกคืนหนึ่งโดยจะมีพิธีชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้นะครับ
อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะฮะ ชะตากรรมของเด็กน้อยนะแค่สามขวบ ค่ะ